แต่ว่าพูดถึงเรื่องไอเดียคนไทยเราก็บันเจิดเลิศล้ำ
โดยเฉพาะคุณพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยธรรมดาที่ไหน
มีคนคนหนึ่งเขาทำกระทงมาเก๋ไก่มาก
คุณผู้ชมอยากจะให้ไปดูว่าแปลกขนาดไหนค่ะ

ทำไมอ่านแล้วมันขึ้น
เพจผัวเมียพูดเสียงยังไงนะคะ

อ๋อเหรอมันมีมันมีเพจคู่กันเหมือนเพลงคู่ไง

เอางี้ไอ้เพจเบื่อเมียเนี่ย
แต่เพจเบื่อเมียเนี่ยเขามีการอัพรูปขึ้นมา

ที่กำลังจุดทูบเทียนแล้วก็ยกพานขึ้นมา

เหมือนกระทะมากกว่ากระทงค่ะคุณ
มันเป็นหมูกระทะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ที่เขาเรียกว่าดัดแปลงตกแต่งออกมาเหมือนกระทง
เทศกาลลอยกระทงเลยนะคะ
เนี่ยคุณมองไปนะมันทานได้จริง

และที่สำคัญคือมันก็ลอยได้จริงด้วย

ไปลอยในกระมังหน้าบ้านตัวเอง
ใช่ลอยได้จริงเหรอลอยได้จริง
ลอยเสร็จจุดบูชาแล้วเรียบร้อยยังไงต่อล่ะคะ

จุดรอแล้วเอามาตั้งกระทะตั้งเตาได้เลยค่ะ

นี่ไงอ๋อจุดเตารอ
จากนั้นก็ตั้งกระทะวางกินกันอิ่มน้ำสำราญเลยทีเดียว
ปิ้งไปปิ้งไปพลิกไปพลิกมา

นะเนี่ยเป็นไอเดียที่อิ่มท้อง
ทั้งอิ่มทั้งสามีอิ่มทั้งภรรยา

เห็นไหมลอยกระทงทั้งที
มันต้องอิ่มอกอิ่มใจอิ่มกันทั่วหน้าแบบนี้

แล้วที่สำคัญมันไม่เป็นมลภาวะต่อแม่น้ำด้วย
เพราะมันเอาลงท้องเราหมดแล้ว
กระทะก็ล้างไปแล้วเอาไปใช้ในรอบหน้า

ดิฉันดูเพจเบื่อเมีย
เนี่ยค่ะ ค่ะคุณติดอกติดใจอะไรคะ?
ดิฉันเห็นชื่อคุณชิสากดไลค์ด้วยค่ะ

ไม่ได้กดไลค์อย่างเดียวนะกดโกรธด้วยบางอันนะ

สามีเข้าไปดูบ่อยแค่ไหน นั่นไงนั่นนั่นเผยความในใจ

มันก็เป็นเพจหยอกล้อกันระหว่างสามีภรรยา
คือที่มาหยอกล้อกันเนี่ยเรื่องจริงทั้งนั้น

อย่าไปยุ่งบ้านเขากลับมา